ว่าในช่วงนี้เอ๊ะเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะ
มีของแจกใช่ไหมคะคุณแม่ มีของแจก เพราะว่าไม่ใช่แค่เราที่จะแจกคุณผู้ชม มีหลาย ๆ พื้นที่ที่เขาจัดกิจกรรมแจกของด้วย
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดที่ผ่านมา ยี่สิบสาม ตุลาคมเมื่อวานนี้วันปิยมหาราช หลายครอบครัวใช้เวลาไปทำบุญกันคุณผู้ชม ครับ
อย่างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเขาก็มีกิจกรรมนอกจากทำบุญแล้ว
ยังมีการแถมแถมสิ่งนี้ด้วย
สิ่งไหนเดี๋ยวรอชมกันนะคะ
ที่สาราปฏิบัติธรรมวัดป้อมรามันตำบลสวนพริก
เมื่อวานนี้ประชาชนเขาก็มาทำบุญตักบาทเนื่องในวันออกพรรษาด้วยก็วันนี้นะ
รวมไปถึงวันปียะมหาราชหลังจากเสร็จพิธีทำบุญตักบาทแล้ว
พระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดงพระเกจิชื่อดังนะ
เขามาทำบุญที่วัดนะคะแล้วก็บนบานสารกล่าวก่อนที่จะขึ้นสังเวียน
แล้วก็ชนะไก่ชนในสังเวียนนั้น
ก็เลยเอาลูกไก่ทายาทสายพันธุ์นี้มาถวาย

ลวดลายสวยงามหน่วยก้านดีคือก่อนหน้านี้เอามาถวายเอาไว้เยอะที่นี่เลยมีไก่เพียบเลยไก่ชนเยอะมาก ขึ้นชื่อด้วยนะที่นั่นน่ะทางวัดก็เลยเลี้ยงเอาไว้จนมันออกลูกออกหลานกว่าสามร้อยตัว

ถ้าจำได้นะทายาทของเจ้ามณีแดงชนะชัยฟาร์ม
นี่เคยชนะสังเวียนเดิมพันยี่สิบสองล้านสองแสนบาทมาแล้ว
ค่าตัวเนี่ยพอกับนักฟุตบอลชื่อดังเลยนะเจ้าตัวเนี่ย
ใช่แล้วแพงกว่าเรามากด้วย ค่ะ อย่าไปเทียบกับเราเลยค่ะ
กันลิบลับนะคะทีนี้พอทายาทมันออกมาเนี่ยนะคะก็มาเยอะแยะเต็มวัดเต็มวาแบบนี้
พระครูก็เลยมีไอเดียที่จะเอาไก่มาแจกให้กับประชาชนที่มาร่วมทำบุญ
จะได้เอากลับไปเลี้ยงเป็นการทำบุญต่อไปด้วย
ทายาทของแชมป์สังเวียนชื่อดัง
ก็ไม่แน่ว่าทายาทเหล่านี้จะเป็นแชมป์ไก่ชนต่อไปอย่างไรหรือเปล่า
ถือว่าก็เป็นการอนุรักษ์เรื่องของไก่ชนพื้นบ้านด้วย
เรื่องของการได้ทำบุญเลี้ยงสัตว์ก็เป็นการทำบุญอีกแบบหนึ่ง
เป็นเรื่องราวดีนะที่เราหยิบมาฝากกัน
ว่าเขาก็มีอะไรมาแจกกันเหมือนกัน
ก็แปลกดีนะส่วนใหญ่ไปวัดเนี่ยไปทำบุญไหว้พระ

ใช่เครื่องรางบ้างสายสินบ้างใช่ไหม
แล้วแต่แต่คราวนี้ไปวัดแล้วได้

ไก่ชนด้วย
ดีนะบางคนเอาไปต่อยอดได้ไง
เอาไปขยายพันธุ์ได้เอาไปฝึกชนเอาไป